บุรีรำนะครับ พ่อค้าร้านขายของชำเตือนลูกค้าที่มาซื้อของ ค่ะ
ว่าต้องใส่หน้ากากอนามัยนะ เอาทำดีนะเป็นหูเป็นตาช่วยกันแบบเนี้ย
แป๊บเดียวฮะภรรยาเขามาต่อฮะ ภรรยาลูกค้าเหรอคะ
ภรรยาของลูกค้าที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยมาที่ร้านบุกมาเนี่ย
มาขอโทษแน่เลยใช่ไหม อ้าว มาต่อว่าเลย ต่อว่าถึงขั้นแบบ
แจกส้นเท้าให้เลยอะ ไปดูนะฮะ
ก็ประมาณนี้ฮะพอต่อว่าต่อขานอะไรกันอย่างนี้นะครับ
ที่อำเภอลำปลายมาตรจังหวัดบุรีรำนะครับ
ภรรยาเนี่ยบุกมาต่อว่าพ่อค้าร้านขายของชำนี่ฮะเขาเถียงกันนานเลยล่ะนะ
ใช่นี่เริ่มถึงขั้นขึ้นกูขึ้นมึงจะตบจะเติบกันแล้วนะ
คือประมาณว่าโอ้โหไปว่าสามีเขาทำไมเรื่องไม่ใส่หน้ากากอนามัย
ไปซื้อของในร้านขายของชำนะฮะเนี่ยคือเขาก็โพสต์เฟซบุ๊ก
ให้ชาวบ้านระวังด้วยจนเกิดการโต้เถียงกันนะ
พ่อค้าร้านขายของชำบอกว่าได้เตือนฝ่ายสามีนะ
บอกว่าทำไมไม่ใส่แมส แต่ผู้ชายคนนั้นก็ไม่สนใจ นะ ค่ะ
รุ่งเช้าอีกวันภรรยามามาบุกต่อว่าถึงหน้าร้านบอกเรื่องแค่นี้
ถึงขั้นต้องเอาไปโพสต์เลยเหรอคือพอเขาไม่สนใจแล้วไปโพสต์ไง
ไปโพสต์แบบ ประมาณอย่างนั้นนะครับ ไปโพสต์ประจาน
ก็พยายามอธิบายว่าอ๋อโพสต์เตือนชาวบ้านว่าเออไปไหนมาไหนต้องใส่หน้ากากอนามัยนะ
เพราะว่าตัวของคนที่เตือนเนี่ยเขาเพิ่งมาจากโคราชด้วย
มาจากจังหวัดอื่นก็กลัวจะแพร่เชื้อโควิดสิบเก้า ค่ะ
แต่ภรรยาของผู้ชายคนนั้นก็ไม่ฟังนะฮะเจ้าของร้านบอกด่าเขาแบบ
โอ้โหด่าแบบไม่สนใจอะไรเลยอะ
มันมาจากโซนที่แบบมันค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยง

เพราะว่าป้ายเป้ยอะไรเขาก็เขียนไว้หน้าบ้านชัดเจน
ว่าจะใส่ไม่ใส่ถ้าไม่ใส่มันจะผิดนู่นนี่นั่นเฮ้ยช่วยหน่อย
แล้วที่สำคัญกูไม่ได้ห่วงว่าผิดหรือไม่ผิด
แต่ที่ห่วงก็คือห่วงพี่น้องประชาชนลูกหลานเรา

ว่าผม แล้วมาด่าผมให้หน้าส้นตีนเลยนะ
ตามคลิปเลยดีนะผมอด
ฝั่งสองสามีภรรยานะครับ
เขาก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยจริง

บอกวันนั้นรีบแล้วบ้านอยู่ไม่ไกลจากร้าน

ซึ่งฝั่งภรรยาบอก

ทำไมต้องมาต่อว่ากันรุนแรงขนาดนี้
ยังไงต้องขอความเป็นธรรมจากสังคมด้วย

ต่อให้คุณบ้านจะใกล้แค่สองสามเก้าเนี่ย
คุณออกนอกเคหสถานที่กฎหมายออกมาแล้วนะ

แต่ว่าส่วนอื่นที่ออกจากนอกบ้านคุณ
ก็เป็นที่ชุมชนทั้งนั้นแหละใช่ไหม

บางทีชาวบ้านคนอื่นเขาเจอเขาก็ไม่สบายใจ
เขาก็ไม่กล้าบอกก็มีใช่ไหมฮะ

ก็อาจจะเตือนด้วยความหวังดีนั่นแหละเพียงแต่ว่า
บางครั้งพอไปโพสต์ผ่านโซเชียลเนี่ย

โอ้โหแม่ต้องไปโพสต์ประจานกันเลยเหรอ

เป็นว่าทุกคนก็เตรียมให้มีแมสติดมือเอาไว้ตลอด